เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยพร้อมภรรยาได้มีการเลี้ยงโต๊ะจีนลิงนะคะที่ลพบุรี
เขาก็เลี้ยงกันมาต่อเนื่องนะเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะ
ปีนี้เขาเน้นเรื่องของความพอเพียงเขามีการดัดแปลงนำรถตู้เก่ามาทำเป็นเหมือนกับโต๊ะอาหารให้กับลิงกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อย นายกลินเดวิส เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
และนางแจ็คกี้เดวีสภรรยาได้ร่วมงานเลี้ยงโต๊ะจีนครั้งที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
และร่วมสักการะเจ้าพ่อพระการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลพบุรีและคนทั่วไปให้ความเคารพที่ศาลพระการ
ซึ่งก็มีนายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีให้การต้อนรับนะคะ
สำหรับการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิงในครั้งนี้เป็นการเลี้ยงแบบพอเพียง
คุณผู้ชมนี่ค่ะเขามีรถตู้เก่าเป็นรถตู้แบบย้อนยุคหน่อยมาดัดแปลง

คนขับก็เป็นลิงจ้ะ แล้วก็เนี่ยมีอาหารลิงตกแต่งสวยงามมีผักสดผลไม้ขนมหวาน
มีรถแบบนี้สามคันด้วยกันค่ะแต่ไม่ได้นำรถอาหารขึ้นไปบนพระปรางสามยอดนะคะ
เพราะว่าเป็นระเบียบของกรมศิลปากรห้ามนำยานพานะขึ้นไปบริเวณพระปรางสามยอด
ทำให้ลิงก็ลงมากินอาหารเขาบอกว่าลิงลงมาน้อยหน่อยเพราะว่ามันขึ้นไปข้างบนไม่ได้
ก็ลงมาแบบจำนวนนึงอะค่ะแต่ก็ได้นำโต๊ะจีนแล้วก็อาหารไปวางให้ลิงได้กินกัน
บริเวณข้างพระปรางสามยอดนะคะฝูงลิงก็ลงมากินกันแบบคึกคักมาก
คือท่านทูตเนี่ยตื่นเต้นนะ คือท่านอาจจะไม่ ได้ เห็น อะไรแบบนี้ไงอาจ จะไม่เคย เห็น
ท่านและภรรยาเนี่ยก็ตื่นเต้นกันมากแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปร่วมกันเยอะเลยนะคะ
ชาวไทยชาวต่างชาติก็คึกคักกันเลยทีเดียว